อุบัติเหตุที่สงขลาคุณผู้ชมเป็นรถเทรลเลอร์เนี่ย
เฉียวชนกับมอเตอร์ไซค์แล้วก็ล้มข้างทาง
ทีนี้คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยบาดเจ็บพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
แต่ว่าข่าวนี้ปรากฏว่าจุดสนใจไปอยู่ที่ไหนรู้ไหม

มีชื่อกลางเหรอดอมอันนี้คือชื่อกลาง
ชื่อกลางเดี๋ยวนี้เขามีชื่อกลางได้ไง
โอ้โหดูซะไม่รู้ว่าไหนนามสกุลไหนชื่อจริงเลยคุณผู้ชม

แต่ว่านายคนนี้เนี่ยนายทศมนชนกเนี่ยนะฮะ

เอาดิดอมต้องให้เกียรติพี่เขาดอมต้องพูดให้เต็ม
คุณทศมนชนกสตสมนชวกรชมพลเนี่ยนะฮะ

ประสบอุบัติเหตุครับไปโดนเทรลเลอร์เฉียวชนมอเตอร์ไซค์เขาเนี่ย

ก็ มอเตอร์ไซค์ล้มเลยแล้วเขาก็บาดเจ็บครับ
เกิดขึ้นที่อำเภอจนะจังหวัดสงขลา

ดู ดูตัวอุบัติเหตุก็ส่วนหนึ่ง
ดูชื่อคนเจ็บนี่แหละอันนี้เรื่องใหญ่ครับ

ชื่อยาวเป็นหางว่าวเลยนึกว่าคำขวัญประจำจังหวัดนะคุณผู้ชมฮะ
ตำรวจทั้งเจ้าหน้าที่กู้ชีพเจดีทองนี่แหละก็ต้องพยายามอ่านอยู่นานเลยครับ
แต่หวังว่าคุณอะไรนะ

ยากจังยาวจังอยากใช้นามสกุลสั้น
อย่างวงวานิสไหมคะคุณผู้ชม ใช้ได้อยู่ไหมอะ เอออันนี้เขาผู้

ยังไงก็ส่งนะครับ